คุณผู้ชมคะมีลูกเล็กเนี่ยต้องระวังด้วยนะดูแลให้ดียิ่งสองขวบสามขวบเนี่ย
เป็นช่วงที่แบบกำลังเดินแล้วบางทีเราเดินหายไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องปั๊บน้องปั๊บ อายุสองขวบเท่านั้นเองครับ
เดินไปกับหมาคู่ใจก็เข้าไปในสวนมะม่วงหลังบ้าน
จะไปหาคุณตาเนี่ยแหละแล้วก็เล่นกันอยู่ตรงนั้น ครับ
ปรากฏว่าตอนค่ำตอนเย็นเนี่ยหมากลับมาบ้านตัวเดียวนะ
แต่น้องปั๊บหายทีนี้ค่ะโอ้โหเดือดร้อน
กู้ภัยมากันเป็นสามสิบกว่านายต้องตะโกนตามหาป๊าบป๊าบ
ปั๊บอยู่ไหนลูกเอาตามหาน้องปั๊บกันค่ะ ครับ

กลับบ้านลูกเถอะ ป๊าบครับ
โอ้โหเนี่ยเห็นแต่แสงจากไฟฉายที่เหลือมืดไปหมดเลยค่ะ
คุณผู้ชมตามหากันแบบนี้เจ้าหน้าที่ด้วย
ชาวบ้านด้วยสามสิบกว่าคนนะคะนี่เป็นเจ้าหน้าที่กู้
ภัยบุรพาที่พิศนุโลกนะคะก็มาตามหาน้อง
อันนี้อยู่ที่พื้นที่หมู่สิบเอ็ดบ้านป่าคายที่ตำบลท่าหมื่นราม
อำเภอวังทองค่ะหาตั้งแต่ตอนเย็นเลย
ประมาณห้าโมงเย็นที่น้องหายตัวไปซึ่งคุณตาเนี่ยนะคะ
คุณตาเล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ยเดินออกจากบ้านไป
ไปกับสุนัขแล้วก็ไปหาคุณตาซึ่งคุณตาเนี่ย
ห่อมะม่วงอยู่ในสวนหลังบ้านทีนี้ตอนที่น้องปั๊บมาถึงเนี่ยนะ
น้องปั๊บก็วิ่งเล่นอยู่กับสุนัขเนี่ยในสวนมะม่วงตรงนั้นนั่นแหละค่ะ
แต่พอใกล้ข้ามปั๊บ น้องปั๊บไม่มา
แต่ว่าสุนัขเนี่ยกลับมาบ้านตัวเดียวอ้าวน้องปั๊บหายไปไหน
คุณตาก็เลยทำยังไงดีร้อนใจ
แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ออกตามหาทีนี้หากันเป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
หลายชั่วโมงค่ำมืดก็ยังไม่เจอค่ะตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงน้องตอบรับ
ทีนี้ ตอนที่กำลังปูพรมค้นหาอยู่เนี่ยนะเจอเป็นพวกรอยเท้าเหมือนกับรอยเท้าเด็ก
เจอเป็นระยะระยะนะส่องไฟดูก็เอ๊ะนี่มันรอยเท้าน้องปั๊บหรือเปล่า
พยายามเดินตามรอยเท้าสักพักหนึ่งรอยเท้ามันก็หายไป
แล้วสักพักนึงมันก็โผล่รอยเท้าขึ้นมาอีกทีนี้ค่ะหาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจอ
จนผ่านไปเกือบหกชั่วโมงได้คุณผู้ชมปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง
เพราะว่าชาวบ้านก็คือนายประกิจยิ้มแสงเนี่ยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย
แล้วก็บอกว่าเจอแล้วเจอแล้วเจอน้องปั๊บแล้ว
สภาพน้องปั๊บตอนที่เจอเนี่ยค่ะเนื้อตัวเปลือเปื้อนมอมแมมแต่ตามเนื้อตามตัว
ไม่มีร่องรอยบาดแผลนะแล้วที่น่าแปลกก็คือน้องปั๊บมีสติ
ไม่ร้องไห้ปกติเด็กสองขวบถ้าเกิดว่าไม่เจอหน้าผู้ใหญ่นาน
หรือหายไปนานนี่ร้องแล้วนะแล้วดูสิคุณผู้ชม
น้องปั๊บก็ยังมองผู้ใหญ่ที่มาตามหาแบบตาแป๋วเลยไม่ร้องไห้ค่ะ
ทีนี้น้องกำลังเดินอยู่ข้างกำแพงบ้านของชาวบ้านในพื้นที่หมู่สิบสอง
ห่างจากจุดที่น้องปั๊บหลงประมาณสองกิโลเมตร
ทีนี้ก็นำตัวน้องปั๊บกลับสู่อ้อมกอดของคุณตาคุณยาย
คุณยายก็อุ้มหลานนะแล้วก็ปลอบขวัญหลายคนโล่งอกเลย
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้จะต้องระมัดระวังจะต้องดูแล
จะต้องไม่ปล่อยให้น้องปั๊บเนี่ยคลาดสายตาเลยนะคะ